พอลูกชายของตาแกรู้เรื่องแกก็ตามไปเอาเรื่อง

ไปดูนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

พงศ์เนี่ยเป็นชาวบ้านที่อยู่บ้านใกล้ๆกับคุณตาหนูลินเนี่ยแหละคุณตาหนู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

ทิ้งท้ายนี่บอกห้ามไปแจ้งความอีก
สุดท้ายคุณตาเนี่ยโอ้โหนี่หกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
โชคดีนะฮะที่ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้แกก็รีบเข้าบ้านปิดประตู
ข้างในเนี่ยมีคุณยายอยู่นะ คุณยายบอกเห็น
นายพัทรพงศ์เนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยถือมีดมาด้วย
ถืออาวุธมาด้วยก็เลยไม่กล้าออกมา
ตอนนั้นก็ได้แต่ร้องตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่ใน
บ้านบ้านอยู่ที่ตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ หลังจากที่ลูกชายของคุณตาหนูลิน กลับมาที่บ้านนะฮะ
ลูกชายก็คือคุณลุงบรรจงอายุหกสิบสี่ปี
พอกลับมาบ้านแล้วรู้ว่าเอ้าพ่อถูก
นายพัทรพงศ์เนี่ยคนข้างบ้านเนี่ยมาทำร้ายเนี่ย
ก็เลยบุกไปหานายพัทรพงศ์ที่บ้าน
เพื่อจะไปถามว่ามาทำพ่อเขาทำไม
ปรากฏว่ายังไม่ทันที่จะพูดอะไรมากมายเลยฮะ
พัทรพงศ์นี่เอามีดเนี่ยแทงใส่เลยนะฮะ
โดนเข้าไปที่ขาซ้ายที่ลำตัวถูกแทงเข้าศีรษะด้วย

ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่
ถามว่าแล้วคนก่อเหตุไปไหนหนีไปเรียบร้อยแล้วฮะ
พอแทงลูกชายของคุณตาหนูลินก็
หนีไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ซึ่งเป็นแม่ของ

ก็คือคุณลุงบรรจงแล้วก็เป็นภรรยาของคุณตาหนูหลิ่ง
ในส่วนของลูกชายนี่เป็นยังไงบ้างครับ นี่
คุณยายนะ คุณยายก็บอกเนี่ย
ถนนหน้าบ้านยังมีคราบเลือดหยดอยู่เลย
ช่วงเกิดเหตุยายอยู่ในบ้านนี่แหละเห็นแล้ว
ตอนที่ตาถูกทำร้ายทีแรกจะเปิดประตูออกมาช่วย
แต่สังเกตเห็นคนก่อเหตุถือมีดมาด้วย
ยายก็เลยล็อกประตูบ้าน
เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ยายไม่กล้านอนที่บ้านเลย
ต้องไปนอนบ้านญาติกลัวคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุอีก
ส่วนลูกชายยังอยู่โรงพยาบาล
หมอบอกถูกแทงเข้าปอดด้วยอาการสาหัส
ขณะที่คุณตาหนุนลิงนะครับวันนี้
ไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพเมืองเลยนะครับ
นี่คุณตาบอกร่องรอยอาการบาดเจ็บของตา
ขณะเกิดเหตุตานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
แล้วกำลังจะปิดประตูรั้วบ้าน
อยู่คนก่อเหตุขี่รถมาจอดหน้าบ้านแล้วตะโกนด่าเลย
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามนั่นแหละ
กล้องวงจรปิดคุณตาบอกตอนนี้เจ็บมาก
เจ็บศีรษะเจ็บแผ่นหลัง

นี่โชคดีมากไม่โดนแทง
ไม่อย่างนั้นคงสาหัสเหมือนกับลูกชาย ปกติปกติเขารู้จักกับตาอยู่ใช่ไหมครับ อ่าแล้วเคยมีปากมีเสียงอะไรกันไหม ไม่ไม่ไม่เคยทะเลาะกัน อยู่ดีๆมัน รู้อยู่ ไม่ไม่เคย ไม่

นายพัทรพงศ์นะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านของคนก่อเหตุที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนี่ฮะ

ป้าของพัทรพงศ์บอกว่า

เขาเป็นคนที่เวลาดีก็ดีใจหายนะ
เวลาโมโหนี่โมโหร้ายมากไม่กลัวใคร แล้วก็ถามว่าเอาแล้วหลานป้าเป็นอะไร ไปหาเรื่องบ้านคนนั้นเขาอะ เออ
มันยังไงตอนนั้นเป็นช่วงไหนช่วงดีใจหายหรือช่วงร้ายคะ
น่าจะไม่ดีอะช่วงนั้นนี่เห็นเมื่อวานนะฮะ
คือป้าบอกว่าสงสัยจะคลั่งยาเสพติด
เพราะว่าพัทรพงศ์เนี่ยเสพยาบ้าตั้งแต่อายุ

เสพยาบ้ามาสิบเก้าปี บางทีเนี่ยอาละวาดทำร้ายคนในบ้านก็มี โอ้ยตายแล้ว
จนพ่อแม่ต้องหนีไปอยู่ที่อื่น
แล้วก็ทิ้งให้หลานชายเนี่ยคือพัทรพงศ์เนี่ย
อยู่บ้านคนเดียวมานานเป็นแบบหลายปีแล้ว
อายุสิบหกปี
เป็นมาตลอดค่ะแต่ว่า ร้ายแรงมานี่ตั้งแต่

เป็น คนใจร้อนใจ

แต่ตำรวจก็ไม่กลัวเนอะ

พัทรพงศ์ทุมสงครามนะฮะตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ

จนสามสิบห้าแล้วแบบก็เราก็ไปไปอยู่ที่อื่นกันให้หมด
แล้วก็ปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวนี่ฮะแล้วสังคมก็ต้องเนี่ยฮะ
ต้องมาโดน ลูกหลานของคุณอย่างเงี้เหรอ ต้องมาเจอ อ่า
จากการตรวจสอบประวัตินายพัทรพงศ์นะครับเสพยาบ้าเสพกัญชา
ดื่มเหล้าชอบหาเรื่องชาวบ้านไปทั่วเคยถูกตำรวจเนี่ยจับไปหลายครั้ง
พาไปบำบัดก็หลายรอบ รักษาอาการทางจิตเวทก็มี
สุดท้ายพอถูกส่งตัวกลับมาอยู่ที่บ้านมันก็วนหลูบอยู่แบบนี้
นี่เขาไปเป็นคนดีตอนไหนคะเนี่ยดูจากประวัติแล้วเนี่ย
ที่ป้าบอกถ้าดีก็ดีใจหายใช่ไหม อืมเขาไปเป็นคนดีตอนไหนคะ
ดูสิ พนักงานสอบสวนกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
แล้วก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับด้วยนะฮะข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนได้รับบาดเจ็บ พยายามฆ่าด้วยแล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธมีดด้วย
โอ้โหดูสิ เขาว่า